คุณผู้ชมคะจากกรณีการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัย

ใช่ค่ะมีความคืบหน้าเพราะว่ามีการเปิดเผยผลการสอบสวนเบื้องต้นออกมาแล้วนะคะ
ซึ่งพบว่าเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัยเนี่ย
ไม่ตอบสนองต่อคำสั่งของนักบินค่ะ
อ้างการเปิดเผยของหน่วยงานสอบสวนอุบัติเหตุทางอากาศ
ซึ่งก็ทำหน้าที่สอบสวนอุบัติเหตุของอากาศยานพลเรือนในอังกฤษ

เฮลิคอปเตอร์เริ่มหันไปทางขวา
ซึ่งเป็นการสวนทางกับคำสั่งที่นักบิน
เหยียบคันเร่งควบคุมทิศทางให้ไปทางซ้าย

ก็เลยทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกลงมา
จากระดับความสูงประมาณ๑๒๐เมตร
ในลักษณะที่ส่วนลำตัวของเฮลิคอปเตอร์ตั้งตรง
ว่าสาเหตุที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์สูญเสียการควบคุม
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่

ว่าในวันเกิดเหตุเฮลิคอปเตอร์ลำนี้
เริ่มต้นการเดินทางจากทางท่ากาศยาน
โดยมีนักบินหนึ่งคนแล้วก็มีผู้โดยสารหนึ่งคนบนเครื่อง
หลังจากนั้นก็ไปจอดที่ท่าจอดเฮลิคอปเตอร์
ลอนดอนเฮลิพอร์ตในย่านแบตเตอร์ซีในกรุงลอนดอน
แล้วก็มีผู้โดยสารนะคะขึ้นมาอีกสามคน
หลังจากนั้นนักบินแล้วก็ผู้โดยสารหนึ่งคน

ซึ่งในเที่ยวบินนี้ค่ะจะออกจากเมืองเลสเตอร์
มุ่งหน้าสู่ท่ากาศยาน
ท่าอากาศยานสแตนดาสตานสตานเต็ดชานของกรุงลอนดอน
โดยมีคนบนเครื่องนี้นะคะห้าคน
มีเจ้าสัววิชัยมีทีมงาน
คือนางสาวนุสราสุกหน้าไม้
นายกวีพรพันแพร่แล้วก็นักบินอีกสองคนนะคะ
ก็คือนายเอริกสวอฟเฟอร์ซึ่งเป็นนักบิน
แล้วก็นางสาวอิซาเบลล่าโรซ่าเลโควิชนะคะ
แล้วก็ขณะที่คลิปที่ถูกแชร์กันอย่างแพร่หลาย
ผลิตโดยบริษัทในอิตาลีกำลังขึ้นบินตามปกติ
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ วินาที แล้วก็หยุดชะงัก
หลังจากนั้นก็หมุนคว้างแล้วก็ตกลงมาแบบนี้นะคะ